วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วนะครับ
ถ้านับจากวันนี้ไปถึงวันเลือกตั้งที่ประกาศว่า
เป็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ที่อยู่ในรถแมพ
ก็แปลว่าเหลือเวลาอีกเก้าสิบสองวันเท่านั้นครับ
แต่บรรยากาศก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งคราวนี้
แปลกประหลาดจริงครับ
จนมาถึงวันนี้ ยังมีคนไม่เชื่อว่าจะมีการเลือกตั้ง
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาเยอะเลยครับ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้รองนายกวิศนุ

รวมทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ด้วย
ก็บอกชัดว่ายังไม่มีสัญญาณ

ก็แปลว่าเป็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
แล้วทั้งสามท่านก็พูดเหมือนกันว่า
เป็นอำนาจหน้าที่ของกรกต.
ที่จะประกาศวันเลือกตั้ง

ยังมีบรรยากาศที่คนเชื่อว่า

หนึ่งเชื่อว่าจะเลื่อนออกไป
ตามกติกาของกฎหมาย
ก็คือวันที่ห้าพฤษภา
บางคนเชื่อไกลไปอีกว่า
เลื่อนไปอีกแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แล้วก็ยังมีคนที่มาจับมือถามว่า
คุณคิดว่าการเลือกตั้งจะมีหรือเปล่า

เหลือเวลาอีกเก้าสิบสองวัน
ยังมีความสับสนยังมีความลังเล

เสียงปี่เสียงกลองมาก็ต้องเต้นต้องลำกันแหละครับ
แต่ว่าถามว่ามั่นใจไหมว่าจะมีการเลือกตั้ง

เมื่อไม่มั่นใจการเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้ง
การที่จะใช้เงินไปสู่การเลือกตั้ง
ก็อยู่ในภาวะอีหลักอีเหลือทั้งสิ้น
ฉะนั้นเพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะว่ามันมีช่องว่างสองสามเรื่องเกิดขึ้น
ก็คือว่าหนึ่งคนไม่เชื่อใจคอสช.
เพราะว่าคอสชเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนี่ครับ
คนก็เลยยังคิดว่าอ้าว คราวนี้ จะเชื่อใจได้หรือเปล่า
อันที่สองคนนึกถึงคำพูด
ของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าถ้าไม่สงบ
ก็ไม่มีการเลือกตั้ง อ้าวแล้วแล้วคำว่าไม่สงบเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะครับอะไรขึ้นบ้าง
อะไรจะเกิดขึ้นบ้างที่เรียกว่าเข้าข่ายคำว่าไม่สงบ
ไม่มีการเลือกตั้งอันนี้คนก็ คนก็ยังระแวงอยู่ครับ
อันที่สามก็คือว่า ดูหัวข่าว กกต กับครม.
กกตกับคอลโมเกี่ยงกันประกาศ วันเลือกตั้ง
ก่อนหน้านี้ ทั้งรองวิศนุทั้งรองประวิตร บอกว่า
เรื่องประกาศวันเลือกตั้งเนี่ย เป็นเรื่องของกรกต.
เป็นเรื่องของกรกตอย่ามาถามคอสช.
อย่ามาถามรัฐบาล แล้วปรากฏว่า ล่าสุด
หนังสือพิมพ์วันศุกร์เขาพาดหัวว่ายังไงล่ะครับ
กกตโยนแม่น้ำห้าสาย อีกฉบับหนึ่งบอกประธานกกต.
โยนขอสชเคาะวันหย่อนบัตร อ้าวดูอีกฉบับหนึ่ง
เสือยังรอเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภาโยนห้าสายชี้ขาด
ฉะนั้น ถ้ากกต กับคสช หรือแม่น้ำสายอื่น ยัง
ยังเป็นข่าวออกมาอย่างนี้ คนก็บอกเอ๊ะแล้วแล้วตกลงจะเอายังไง
รัฐบาลกับคอสชโยนไปให้กกต ประกาศวันเลือกตั้ง
แต่ประธานกรกต บอกว่า ต้องหารือ กับคอสชกับรัฐบาล
นี่ท่านประธานกกตคุณอิทธิพรบุญประคอง พูดว่ายังไงล่ะครับ
นี่ท่านดูในจอนะการตัดสินใจว่าการเลือกตั้ง
จะเลื่อนออกไปหรือไม่นั้น คงจะชัดเจนหลังจากการประชุมร่วมกัน
ระหว่างแม่น้ำห้าสาย กับตัวแทนพรรคการเมือง
ก็แปลว่ากรกต ต้องฟังคอสชฟังรัฐบาล
แม่น้ำสายอื่นด้วยครับ
การที่กรกตพูดอย่างนี้จริงแล้วก็เข้าใจได้ครับ
ในภาวะอย่างนี้ แต่ก็มีคนคิดอีกเยอะว่า
เอ๊ะทำไมกรกตไม่กล้าประกาศ
ทำไมกรกต ไม่มั่นใจในอำนาจของตัวเอง
ฉะนั้นในภาวะอย่างนี้ ภาวะที่คนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ภาวะที่คนขาดความเชื่อมั่น
ผมอยากบอกว่ากรกต จะเหลือเป็นความเชื่อมั่นเดียว
ที่มีอยู่ในขณะนี้ว่า ไม่มีใครแทรกแซงกกตได้
กรกต เป็นองค์กรอิสระ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ที่มีความเป็นอิสระอย่างแท้จริง
และจำเป็นต้องแสดงความอิสระนั้นให้ปรากฏ
มีฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะเดินทางเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง
ด้วยภาวะของความไม่มั่นใจ
ด้วยภาวะของความไม่แน่ใจ
ด้วยความวักของความไม่เชื่อใจ

กรกตต้องแสดง ความเป็นอิสระออกมาให้ปรากฏ
ประกาศเลยครับ ว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่
เพราะมีฉะนั้นคนก็หวั่นไหวแล้ว
อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ว่าพักเล็กพักน้อยจะเข้าชื่อกัน

ไม่น่าจะมีน้ำหนักอะไรมาก

เอ๊ะ เป็นพักเล็กพักน้อยสี่ห้าพัก

แล้วเอาเหตุนี้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป

ถัดมากรณีที่
คศประกาศมาตรา สี่สิบ
ให้กรกตขยายเขต ขยายเวลา
จัดเขตการเลือกตั้งใหม่ได้
โดยกรกตจะไม่ต้องถูกฟ้องร้อง

นี่จะเป็นเชื้อไฟอีกเชื้อหนึ่งไหม

การเลือกตั้งที่จะต้องเลื่อนออกไป
ถึงแม้จะมีการยืนยันจากคนในกรกตว่า

แต่ว่าความมั่นใจก็ยังไม่เกิด

ช่วงคนที่ยังไม่ไว้ใจไม่มั่นใจ

เดินออกมาแถวหน้าเถอะครับ แล้วประกาศเลยว่าจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่เอาให้ชัด กกต.บ้านเราในช่วงนี้มีความสำคัญมากจริงๆต้องทำให้เหมือนกกต.ในหลายประเทศครับ
กรกตในหลายประเทศมีอำนาจมาก
เขาเป็นอิสระจริงเขามีเกียรติยศจริง

ที่รักษาการก่อนการเลือกตั้ง
ประกาศว่าจะเลือกตั้ง

ถ้าเลือกตั้งตอนนั้นช่วงนั้น

กรกตไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
กรกตประกาศเปรี้ยงเลย

นี่อำนาจของกรกตครับ

ที่รัฐบาลต้องการจะเลือกตั้ง
กับที่พักการเมืองฝ่ายค้าน

กรกตอยู่ตรงกลางประกาศเปรี้ยงเลย

อย่างแท้จริงของคณะกรรมการ

ของวันเสาร์นี้ครับแล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ